รักข้ามช่องนะจ๊ะพี่เวียกับเบลล่า
แต่จะบอกว่าสถานะอะไรยังไง
ตอนนี้พี่เวียบอกว่าก็ไม่ได้อยากจะไปเร่งรัดฝ่ายหญิง
ไม่ได้อยากจะทำตัวเรียกร้องว่าพี่ต้องการสถานะแบบนั้นแบบนี้
เป็นแบบนี้ก็แฮปปี้กันดีอยู่แล้วนะคะ
อยากให้เรื่องของทั้งคู่เป็นไปแบบนี้แหละ
ส่วนใครจะมองว่ากั๊กหรือไม่กั๊กเจ้าตัวเองก็ไม่ได้ซีเรียส
พร้อมทั้งบอกด้วยว่าสถานะตอนนี้
ถ้าจะให้เคาะมาว่าคืบหน้ากันไปกี่เปอร์เซ็นต์
พี่เวียบอกว่าบอกไม่ได้ก็ไม่ได้คิดจะเร่งรัด
หรือว่ารีบร้องอะไรนะเรียกร้อง
สถานะกับน้องคนสวยคนนี้ว่าจะเป็นสถานะไหนก็แล้วแต่เลยจ้ะ
กั๊กหรือไม่กั๊กก็แล้วแต่เนอะ
แล้วแต่เพราะเราก็ไม่เคยเราก็ไม่เคยให้สัมภาษณ์อะไรหวือหวา
เราก็ไม่ได้แบบจะต้องแบบเร่งรีบให้เราต้องแบบ
คบกันเปิดอะไรแบบนี้ไม่ใช่ครับคือเรา
เราอยากให้เวลามันพาเราไปเรื่อยเพราะทุกวันที่เราอยู่แล้วก็คุยกันเนี่ย
มันดีเรื่อยดีกว่าครับมันทำแล้วมีความสุข
แล้วมันก็ไม่ได้ไปรบกวนเดือดร้อนผู้อื่นหรือว่าอะไร
ผมว่ามันก็เป็นการคุยที่น่ารักครับไม่มีเปอร์เซ็นต์ครับ
เราไม่วัดเรื่องนี้เป็นเรื่องตัวเลขครับผม
ความรักมันวัดกันเป็นตัวเลขไม่ได้นะคะ
แค่ที่รู้ที่มีอยู่เนี่ยแน่นอกก็พอแล้วล่ะ